เราตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีรถปอเช่หรูนะฮะ
ไปชนจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะทำให้หญิงสาวที่มากับจักรยานยนต์สองคนเนี่ย
ค่ะคนหนึ่งก็สาหัสอีกคนหนึ่งเสียชีวิตอืมนะ
คนที่สาหัสที่เป็นคนขี่เนี่ยเขาท้องสามเดือนด้วย
ปรากฏว่าลูกในท้องก็เสียไปแล้วค่ะนะแขนข้างซ้ายกับขาข้างซ้ายนี่ก็โอ้โห
คือเละเลยอะนะต้องตัดขาไปนะด้วยความจำเป็นนะ
อ่าส่วนแขนข้างซ้ายนี่กระดูกก็ เขาบอกแตกละเอียดเลย รอถูกตัดด้วย
อาจจะต้องตัดนะครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับอ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ได้พุ่งชนจักรยานยนต์นะจนพังยับเยอเลยนะครับ
คือจักรยานยนต์เนี่ยมีผู้หญิงสองคนที่ขี่มาด้วยกันนะครับอ่า
ก็ร่างกระเด็นลอยไปกระแทกกำแพงจนคนขี่เนี่ยขาขาดนะฮะ
อ่าต้องตัดไปแล้วนะครับขาข้างซ้ายนะข้างเดียวนะครับ
แขนอีกข้างหนึ่งก็สาหัสนะครับกระดูกแตก
มีแนวโน้มจะต้องตัดทิ้งด้วยนะครับอ่า
ที่ท้องอยู่สามเดือนก็ต้องเสียไปนะครับส่วนคนที่ซ้อนมานะครับ
เสียชีวิตชื่อว่านางสาวมีนารัฐฉิมน้อยหรือไตเติลอายุยี่สิบสองปี
คนที่สาหัสนะครับชื่อนางสาวกิติยาเที่ยงธรรมหรือโออายุยี่สิบสองปี
ตั้งคันอ่อนอ่อนอยู่สามเดือนนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ห้องไอซียู
ตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลสุริราชนะครับ วันนี้ญาติก็ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ที่สอนอ
หนองค้างพลูนะครับพี่สาวของนางสาวกิติยาที่บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
แล้วก็เสียลูกในท้องไปแล้วอ่าบอกว่าน้องสาวตอนนี้ก็ต้อง
ตัดขาทิ้งไปแล้วข้างหนึ่งนะฮะคือข้างซ้ายที่ได้รับแรงกระแทกหนักนะครับ
แล้วก็รอเรื่องของแขนอาจจะต้องตัดอีกข้างหนึ่งนะครับ
โดยบอกว่าคืนเกิดเหตุน้องสาวเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านพักในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสี่
ออกไปรับนางสาวมีนารัฐที่เสียชีวิตซึ่งเป็นเพื่อนกันทำงานเป็น
ประชาสัมพันธ์ร้านอาหารย่านถนนพุทธมนตรสายสาม
แขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพ ตอนกำลังขี่รถอยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็คือขี่รถย้อนสอนอยู่บนฟุตบาท มุ่งหน้าถนนบรมราชชนนี
เพื่อจะเข้าซอยรัฐไปส่งนางสาวมีนารัฐในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบ
ขณะที่ขี่ผ่านร้านรับซื้อของเก่าปากซอยพุทธมนตรสายสามซอยห้าไปไม่ไกล
มีรถยนต์ปอเช่เคแมนเอสนะครับอ่า
ได้ขับมาด้วยความเร็วสูงข้ามสะพานลอยข้ามคลองย่อย
แล้วก็เหินเสียหลักขึ้นฟุตบาทมาชนกับจักรยานยนต์ของน้องสาวอย่างจัง
ร่างของน้องสาวกับเพื่อนกระเด็นไปข้ามรั้วเข้าไปอยู่ในร้านขายของเก่า
ห่างจากจุดที่ชนประมาณยี่สิบเมตร ผู้ตายเนี่ยนะ
คนที่ตายเนี่ยคือนางสาวมีนารัฐที่มากับน้องสาวของคนที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยนะ
บอกว่าขาซ้ายขาดแขนหักศีรษะแตกเสียชีวิตขาที่ ส่วนน้องสาวกระเด็นไปอีกทางหนึ่งห่างไปประมาณยี่สิบเมตรบาดเจ็บสาหัส
ขาซ้ายฉีกขาดม้ามฉีกตับฉีกสะโพกแตกมีเลือดออกในช่องท้องแขนด้านซ้าย ต้องรอตัดอยู่
ส่วนลูกในท้องอายุสามเดือนของน้องเสียชีวิตในท้องทันทีนะฮะในที่เกิดเหตุรถปอเช่ยังเสียหลักไปชนรถซาเล้งแล้วก็รถตู้

เขาขับวนอยู่ประมาณสามรอบคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะพี่เหมือนเขาแข่งมากับฟอร์จูเนอร์
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้หนูฟังอะพี่ว่าแข่งมาแล้วเหมือนแบบว่าเขาเหมือนเขาเหินสะพานแล้วจังหวะว่าท้ายมันปัดสะบัดอย่างนี้
เลยทำให้พุ่งชนกับน้องทั้งสองคนและน้องกระเด็น คนที่เสียชีวิตกระเด็นเข้าอยู่ตรงนี้แต่คนที่บาดเจ็บเข้าไปข้างในในบ้านอีกคนนึง
ฝั่งคนเจ็บคือเขายังไม่ได้มาอะไรเลย ยังไม่มาดูแลรักษาอะไรเลย อ๋อใช่ค่ะ เพราะตอนนี้เป็นตายเท่ากันแล้วคนเจ็บคือท้องลูกได้สามเดือน ขาข้างซ้ายขาดขาแขนข้างซ้ายรอ ตัดแขน เออ
คือจักรยานยนต์เนี่ยเขาขี่ย้อนสอนนั่นแหละนะแต่มันก็คนละเรื่องกับที่ขับชนเขาตายนะ อ่า อืม
ก็ที่เกิดเหตุหลังจากเกิดเหตุมีคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็ไลฟ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ด้วยนะครับเป็นภาพที่คนขับรถปอร์เช่คลานออกมาจากรถในสภาพมึนเมานะฮะ
แล้วก็มีรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำมารับขึ้นรถไปก็จอดดูเหตุการณ์อยู่ฝั่งตรงข้าม ก่อนจะขับหลบหนีไปเลย ค่ะ
ในที่เกิดเหตุมีพยานหลายคนเห็นว่าคนขับรถปอร์เช่ ก่อนหน้านี้นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลหลังจากผับปิดก็เอารถออกมาขับโชว์ด้วยความเร็วสูงขับวนโชว์อยู่สามรอบ ช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงคอสะพานข้ามคลองที่รถทุกคันต้องระวังหากใครไม่ชินทางเนี่ยมันจะเหิน แล้วจะเสียหลักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ซึ่งญาติ อืม ค่ะ
ตายเนี่ยทราบว่าภรรยาของคนขับรถปอร์เช่ได้ติดต่อมาที่ตำรวจบอกว่าจะให้เงิน ห้าหมื่น บาทเป็นค่าทำศพ แต่ห้ามพูดเรื่องเมาแล้วขับไม่อย่างนั้นจะไม่ให้เงินเลยสักบาท อ้าวนี่เท่ากับยอมรับละสิว่าเมา ตามคำบอกเล่า ก็อันนี้มี ที่ญาติญาติของฝั่งจักรยานยนต์เขาบอกเนี่ย ว่าเนี่ย มีภรรยาของคนขับปอร์เช่ติดต่อกับตำรวจมาแบบนี้ ส่วนน้องสาวที่ บาดเจ็บสาหัส อ๋อ ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าไม่ถูกต้องไม่เห็นคุณค่าของเงินไม่เห็นคุณค่าของคนเห็นคนมีค่าแค่ห้าหมื่นบาทหรืออย่างไร ซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่ยอมนะ เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีลูกชายวัยสองขวบ ส่วนคนเจ็บสาหัสต้องเสียลูกในท้องสามเดือน ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องนี้ไปยังตำรวจค่ะ อืม ค่ะ นะฮะเจ้าของคด

เพราะว่าตัวนายสมเกียจเองก็ยังไม่พร้อมให้การ
แล้วตำรวจกำลังรอผลการตรวจเลือดจากทางโรงพยาบาล
ว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยของนายสมเกียจเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่
จะได้แจ้งข้อหาเมาแล้วขับไปพร้อมกันนะครับ
ส่วนที่ภรรยาของนายสมเกียจคนขับปอเช่ติดต่อมาว่า
จะช่วยเหลือค่าทำศพคนตายห้าหมื่นบาท
ตรงนี้ตำรวจบอกว่าเป็นการ ติดต่อมาขอช่วยเหลือขอช่วยเหลือเรื่องค่าทำศพคนตายห้าหมื่นบาท
ค่าเสียหายอย่างอื่นเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่คนขับปอเช่ออกจากโรงพยาบาล
ไม่ได้หมายความว่าจะให้ห้าหมื่นบาทเพื่อจะจบคดี
อันนี้ตำรวจเขาบอกมาว่าแบบนี้นะครับ